เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นการรับน้อง

เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ไงสถานศึกษาก็ไม่ให้
ใช่ ไปจัดกันเองจัดริมทะเลบ้างจัดที่น้ำตกบ้างแต่อันเนี้ย ข้างนอกเอา
นัดมาที่อพาร์ทเมนต์แล้วเดี๋ยวให้ดูบาดแผล
ตอนแรกนะตอนน้ำแข็งโปรยพี่นึกว่ารถล้มแล้วเป็นหมูแดง
ไม่ใช่เลย เออที่แบบโดนถลอกผิวชั้นนอกไปเนี่ยค่ะ แต่นี่คือมันโดน burn โดนไหม้แล้วอยู่ตรงแบบตรงหน้าท้องอะ ลงไป หมูแดงแบบนี้แผลที่ ขอโทษนะ
ถึงอวัยวะเพศอะ เออเมื่อกี้เห็นถึงหัวเหน่าเลยตอนที่น้องก็เปิดกางเกงอะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมสภาพนี้นี่ขอเรียกน้องว่าน้องเอแล้วกัน
น้องเอเนี่ยอยู่ปีหนึ่งคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวแถวดุสิต
น้องมาพร้อมกับแม่เลยนะมาหาตำรวจแล้วก็เนี่ยค่ะมาพร้อมกับทางพี่เอกภพ

เออก็มาพบกับพันตำรวจเอกปริญญาเหลืองอุทัยนะคะผู้กำกับที่สนบางพลัดเนี่ยจะตามความคืบหน้า
คือเรื่องนี้จะเอาผิดกับรุ่นพี่ปีสามทำร้ายร่างกายค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยจริงมันเกิดขึ้นเลยนะคุณผู้ชม
ตุลาคมนี่น้องเอนะมาเปิดแผลเปิดเปิดแผลให้กับผู้กำกับดูว่าเนี่ยครับ
ผมโดนแบบนี้เกิดตั้งแต่สามสิบเอ็ดตุลาพี่เบิร์ต
คือคือจริงเนี่ยมันโดนมากกว่าที่เปิดใช่ไหมแต่มันเปิดได้แค่นี้
ดูอะเออ ใช่ค่ะเท่าที่เปิดให้ดูได้เท่านี้จริงแล้วเดี๋ยวจะบอกนะว่าน้องเอโดนอะไรบ้าง
คิดดูสิสามสิบเอ็ดตุลาโดนไปแจ้งความเจ็ดพฤศจิกาวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้สิบเจ็ดพฤศจิกา ไอ้สิบวันที่แจ้งความมามันไม่มีความคืบหน้า
นี่ก็เลยต้องมาตามอีกรอบนึงไงว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้เงียบได้ยังไง
ผู้กำกับบอกแบบนี้กำลังรอผลการตรวจบาดแผลจากโรงพยาบาลกระทุ่มแบนอยู่
เพราะว่าน้องเอเนี่ยเขาไปรักษาตัวที่นั่นแล้วเดี๋ยวจะได้รู้ไงว่าบาดแผลแบบนี้
ทางโรงพยาบาลบอกว่าเป็นยังไงพอมีใบรับรองแพทย์ออกมา
ก็จะได้แจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่ที่ทำได้ถูกต้อง
แล้วเหตุการณ์ที่บอกว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยรุ่นพี่ปีสามอะค่ะเรียกน้องเอแล้วก็เพื่อนอีกสามคน
รวมทั้งหมดเป็นสี่คนให้มาหารุ่นพี่ที่อพาร์ทเมนต์
อยู่ในซอยจรรย์สนิทวงหกสิบแปด พิกัดตรงนี้จุดตรงนี้คุณผู้ชม ครับ
จริงมันมีภาพเหมือนกับว่าเป็นกล้องวงจรปิด
เห็นว่าน้องเข้าไปตอนประมาณบ่ายสองโมงแล้วกลุ่มนี้ออกมาอีกทีนึง

ทีนี้การรับน้องทำไมไม่ได้ไปกันทั้งคณะไม่ได้ไปทั้งภาคเหรอมากันแค่สี่คน
ใช่เป็นการรับน้องแบบส่วนตัว
มีแบบนี้ด้วย ไม่ใช่ส่วนตัวหรอกคือบังคับอะ
โทษนะคุณผู้ชมเฮ้ยถ้าพวกเองไม่มานะ
ถ้าพวกเองไม่มาร่วมกิจกรรมนะถือว่าไม่เข้าพวกพวกพี่ไม่ยอมรับ
นี่มัน อ้างแบบนี้เชื่อดิ ร้อย เอาบาทเดียว เออ นี่ไง เออ นี่ไงน้องก็เลยกลัวน้องก็เลยไป ไม่รับ รุ่น อะไรอย่างงี้นะ เออ
แล้วพอไปถึงเนี่ยเจอพี่สั่งอะไรมาน้องทำหมดเลย
พอไปถึงตอนแรกก็ให้รับน้องทำกิจกรรมปกตินะ
มีวิทพื้นมีให้ร้องเพลงมีให้กระโดดตบอะไรก็ทำ
แต่ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งรุ่นพี่
รุ่นพี่เนี่ยนะสั่งให้น้องเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วตอนไปถึงปุ๊บให้น้องน้องเอถอดเสื้อ
แล้วเอาเสื้อนั้นมาผูกตามาปิดตาเอาไว้
แล้วให้น้องเอน่ะดึงกางเกงลงแล้วเอามือปิดอวัยวะเพศไว้
ตอนนั้นน่ะน้องเอบอกว่าผมกลัวพี่ทำไงอะ
ผมก็เลยทำตามที่พี่เขาบอกแล้วหลังจากที่ผมทำนะ
รุ่นพี่เอาสีสเปรย์มาพ่นใช้ไฟแช็กจุดเผาขนตรงอวัยวะเพศผม
จนมันไหม้แล้วไฟมันลามไปตามร่างกายลามมาถึงแขน
ตอนนั้นผมเอาเสื้อลงแล้วก็ร้องแบบว่า
เฮ้ยผมไม่ไหวแล้วบอกพี่แบบนั้นนะมันร้อนมาก
แต่รุ่นพี่ยังไม่หยุดพี่เบิร์ตยังทำแบบนี้อีกรอบที่สอง
แผลมันก็เลยแบบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
และไอ้รอบสองที่รุ่นพี่เขาหยุดเพราะอะไรไหม

เดี๋ยวลองฟังน้องเขาเล่าหน่อยค่ะน้องเอ
แล้วเขาก็ใช้ให้มือให้ผมเอามือปิดที่อวัยวะเพศ
แล้วก็เอาไฟแชคอะครับ
แล้วก็สเปรย์ฉีดพ่นเข้ามา
นี่คือรอบแรกผมแก้ผ้าออกผมทนไม่ไหวผมร้อนมาก
เขาก็บอกให้ผมมาปิดตา อีกรอบนึงแล้วเขาก็ฉีดซ้ำเข้ามารอบสองครับ
มีผมโดนคนเดียวครับแต่ในห้องนั้นมีเพื่อนทั้งหมดที่รวมผมนะครับสี่คน
แต่ผมโดนกรณีนี้คือคนเดียว
คนแรกเราโดนคนแรกใช่ไหม ใช่โดนคนแรก
แล้วมันไหม้เยอะไงครับรุ่นพี่ก็ตกใจ
คนอื่นก็เลยไม่ได้โดน ใช่ครับ
ข่าวประเภทรับน้องพี่เลนพี่เลนแบบนี้คุณผู้ชม
เราเคยรายงานที่เป็นแบบเอาไฟลนไฟแช็คลนอันนี้ก็แย่แล้วนะ
อันนี้ฉีดสเปรย์แล้วจุดไฟโอ้โหทีนี้มันมันดับยากอะดิ แล้วพอหลังจากนั้นน่ะนะ
น้องเขายังโดนสั่งให้ทำกิจกรรมต่ออีกทั้งที่เขาปวดแสบปวดร้อนไปหมด
เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมเสร็จแล้วน้องไม่กล้ากลับหอนะ
คือน้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปร้านของชำซื้อน้ำแข็ง
เอามาประคบความแสบความร้อนด้วยตัวเอง

แล้วแม่น้องพอมาเห็นสภาพลูกชายเป็นแบบนี้
โอ้โหแม่ที่ไหนจะรับได้
ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะ
คิดว่าลูกจะโดนแบบนี้จะให้ลูกลาออกจากมหาวิทยาลัยแล้ว

บอกว่าอย่าให้เรื่องนี้ถึงมหาวิทยาลัย
แล้วมีการจ่ายตังค์ให้๑,สองร้อยบาทค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วก็มีการบอกด้วยบอกว่าไม่งั้นนะนะ

ฝั่งแม่เองแม่เองไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์อยู่แล้วไม่รู้จะสู้คดียังไง
ก็เลยมาขอทางเพจสายใหม่ต้องรอดให้ช่วยคดีนี้

ฝากตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะแบบนี้
มันจะลามไปถึงชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยด้วยนะเนี่ย